ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักจะมีคนต่างเพศเข้ามาคอยให้ความสนใจเกินกว่าหนึ่งคน
พบทีเดียวหลายคนซึ่งมีลักษณะต่างกัน
คนที่ให้ความสำคัญในระยะนี้น่าจะเป็นคนม่ายหรือเพิ่งผ่านการมีความรักมา
สุขภาพไม่ปกติมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาร่วมกันเบียดเบียน
โดยเฉพาะโรคสายตาโลหิตโรคเกี่ยวกับคอโรคเพศสัมพันธ์ควรระวังอันตรายจากของร้อน
การเงิน รายได้ที่ตอบแทนเป็นการเงินจะเพิ่มมากกว่าหลายเดือนที่ผ่านมา

มีรายได้ผ่านเข้ามาหากวางแผนดีจะมีเงินเหลือเก็บออมอย่างแน่นอน
การงานถ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นในลักษณะเข้าหุ้นหุ้นส่วน
จะรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานมักตั้งคำถามเชิงสอบสวนกวนใจหรือขัดใจ
โดยไม่เกี่ยวกับเรื่องงานบ่อยครั้งทำให้อึดอัดใจในการคบหากับคนพวกนี้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์